เดินอยู่กลางลมฝน สู้ทนฟันฝ่า
คุณผู้ชมครับฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องวันสองวันที่ผ่านมานะครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งอย่างนะครับที่ช่วยบรรเทาสถานการณ์อากาศที่ร้อนอบอ้าวติดต่อกันมาหลายพื้นที่ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
หลายคนได้มีโอกาสตื่นสายได้พักกายพักใจแต่ว่าพรุ่งนี้ตื่นสายไม่ได้แล้วนะครับ
แม้ว่าจะมีฝนโปรยปลายอากาศแน่นอนเพราะว่าพรุ่งนี้ฝนยังคงตกต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็หลายพื้นที่เนี่ยนะครับฝนอาจจะทำให้เกิดภัยต่างนะครับ
รวมไปถึงใครที่อยู่ในเมืองอาจจะต้องวางแผนกันดีหน่อยนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังได้
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงแรงต่อเนื่องนะครับ
พัดเข้ามาปะทะตามแนวปะทะต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ฝั่งตะวันตกนะครับ
ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
จุดที่อาจจะต้องเตรียมรับมือหนักหน่วงหน่อยก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
เพราะว่าเป็นแนวปะทะแล้วก็ไม่มีแนวภูเขากั้นทำให้ฝนสามารถที่จะเข้ามาสะสมเป็นจำนวนมากได้นะครับ
ส่วนปีกตะวันตกก็มีภูเขากั้นไว้อยู่นะครับฝนส่วนใหญ่จึงไปตกที่พม่านะครับ
และที่สำคัญครับในระยะนี้ครับอากาศเย็นนะครับมีการแผลลงมาขยายความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ดันแนวฝนให้เลื่อนต่ำลงมาปกกลุ่มเมืองไทยของเรา
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับการคาดการณ์ฝนรายวันของเราเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
นี่คือช่วงเช้าหกโมงในวันพรุ่งนี้นะครับ
สังเกตว่าฝนส่วนใหญ่ไปออกันอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลาง
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
แล้วก็ปีกตะวันตกก็มีแถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนี่ครับ
สังเกตว่าระหว่างวันเนี่ยนะครับจะไปอยู่ในจุดดังกล่าวอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่หกโมงเช้าต่อเนื่องไปจนถึงหกโมงเย็นนะครับ
ส่วนในช่วงบ่ายเนี่ยนะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นมาครับ
บริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับก็จะเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนจนถึงตอนกลาง
และที่สำคัญครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือช่วงเย็นครับ
ก็จะเริ่มมีโปรยปลายเข้ามาแล้วนะครับเป็นฝนจากร่องฝนที่เข้ามาเพิ่มเติม
ส่วนนี้เป็นปริมาณฝนสะสมตั้งแต่ช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
จนถึงวันนี้ก็จะพบว่าส่วนใหญ่ไปออกันอยู่ในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ
ส่วนอุณหภูมิพรุ่งนี้เช้าอากาศก็เย็นสบายจากสายฝนนะครับ
แต่ว่าตอนบ่ายครับจะพบว่าความชื้นที่เข้ามาก็มาสะสมกันเยอะเลยทีเดียว
อาจจะทำให้มีอากาศร้อนอบอ้าวขึ้นได้ในหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงเย็นนะครับ
ส่วนนี้ครับเป็นคลื่นครับยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องคลื่น
สูงสามเมตรคือสีชมพูยังคงเข้ามาประชิดติดแนวชายฝั่ง
ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
จะสังเกตว่าระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ขึ้นสีชมพูเข้ามาติดเลยนะฮะ
ใครจะเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ส่วนนี้เป็นภาคตะวันออกก็เริ่มมีสีชมพูชมพูม่วงเนี่ย
คือคลื่นประมาณสามเมตรปรากฏขึ้นแล้วดังนั้นภาคตะวันออกจะออกเดินเรือก็ระมัดระวัง
ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับและนี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันสำหรับพรุ่งนี้วันทำงานวันแรกนะครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ